มาดูอีกหนึ่งคลิปนะคะคราวนี้
จากงานบุญกลายเป็นงานบาป
เพราะว่ากลุ่มวัยรุ่นยกพวกตีกัน

มีหลักฐาน

คือคนถ่ายแล้วก็คนที่อยู่ใกล้กับคนถ่ายคลิปนี้เนี่ย
เขาเห็นเขาก็ตกใจแล้วก็หวีดร้อง

ตกใจเพราะว่ามีการทำร้ายร่างกายกันเกิดขึ้น
ที่สำคัญมีเสียงปืนดังขึ้นด้วยนะคะ

ผู้ชายคนนี้พยายามที่จะถืออาวุธ
ซึ่งลักษณะเขาว่ากันว่าคล้ายปืนอยู่ในมือ

ในวงกลมสีแดงเนี่ยค่ะเนี่ยเนี่ย

หลักฐานเด็ดด้วยหลักฐานสำคัญด้วย

ยังเปิดเผยเห็นกรณีที่วัยรุ่นบางคนเนี่ย

คาดว่าน่าจะบาดเจ็บสาหัสแล้วค่ะ

เกิดขึ้นในงานบวชในบ้าน
ขัดเขาตำบลหินกอง

มีรายงานเรื่องนี้ต่อแน่นอนนะคะ
คุณผู้ชมหลังจากนี้คลิปนี้แชร์ออกไปนะคะ
ชาวเน็ตเขาก็แน่นอนวิพักษ์วิจารณ์ค่ะ

เกรงกลัวกฎหมายบ้านเมือง
วัยรุ่นเดี๋ยวนี้ใช้ปืนเป็นอาวุธแล้ว

อยากรู้คนที่ถูกยิงเสียชีวิตหรือเปล่

คำถามทั้งหมดที่ชาวเน็ตเขาถามมา

ในไทยรัฐนิวส์โชว์ค่ำคืนนี้ค่ะ